สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ อุ้ยมิ้นจะใส่แว่นทำไมใหม่ สด ให้เยอะ
นี่ไง พี่เช้าก็ใส่แว่น พี่เช้าใส่ ครับผม ใช่ ถอดแมสกันเดี๋ยวหนุ่มกรรชัยแว้งฉันอีก
ว่าฉันเป็นแล้วแบบว่าพวกเราเป็นหมดแล้วสามคน ถอด เรียบร้อยครับ

แต่ตอนพี่พี่อาทิตย์หนึ่งตรวจก็ไม่ขึ้นนะหมดไปสามกล่องมันก็ไม่ขึ้นนะ ใช่ไม่ขึ้น ครับผม ช่วงนี้อย่าเพิ่งขึ้นเลย เออ เออของพี่มด ของพี่มดอะโหด ปลอมหรือเปล่าเอ ที เคไม่ปลอมหรือเปล่า แต่วันที่ติดอะโอ้ โ หสองขีดชัดมาก ฮะ พี่ว่าพี่ตรวจเป็นกล่องอะ อื มเป็นไงคะ ครับ กี่สิบอันคะวันนั้น ตรวจกี่อัน วันนั้นอะโอ้ตรวจเป็นกล่องเลยตรวจหลายสิบเลย ตรวจทุกเบรกอะมดดำทำอะไรกันแล้วทำหลาย รายการด้วย ตรวจ ทั้งวันถามสิ แต่รู้ว่าตัวเองเป็น ฉันแบบว่าทุกเบรกคือทีมงานอะ ส เออจริงเหรอคะ อืม อืม อ่า
Standby เอ ที เค ทุกเบรกนะไม่ใช่ทุกชั่วโมงนะ คือกะว่าตรวจยังไง
ขอให้ขึ้นมันไม่ขึ้นไม่ถูกใจแม่ไง
มันลุ้นตอนก่อนขึ้น

ถ้าเป็นฮินดูเนี่ยว่าเริ่มตั้งแต่แปดโมงจนถึงเที่ยงคืนเนี่ย
เทพเจ้าฮินดูคือวันไปไหว้พระแม่รัศมี
แต่เขาบอกให้ไปไห้พระแม่รัศมีร์เนี่ยไปขอเงินขอทอง
อะมะกับหล่อนมีงานต่อไหม

ใช่หนู ไม่แต่ถ้าสมมุติว่าแบบเป็นคริสก็สามารถไหว้ได้นะ

ความรักแล้วก็เงินทองแล้วก็ความร่ำรวย
เออเงินทองโอเคแต่เรื่องความรักฉันไม่เชื่อ

ถ้าจะความร่ำรวยหนูไหว้พี่มดดีกว่า
เขาทำพรีเซนต์เลยเขาไม่ใช่แบบเป็นตัวเปล่าแล้วว่าเปลือยนะ
แล้วไปเปิดให้พระแม่ดูเลยหนูอยากได้แบบนี้สเปค
ที่แบบว่าเกี่ยวกับเนี่ยที่แบบเขาเรียกว่าศึกษาเกี่ยวกับเนี่ย
เขาก็บอกว่าเออแล้วเทพเจ้าเขาจะรู้ได้ไง
ว่าแบบเทพเจ้าเขาบอกว่าการที่จะแมทให้คนเนี่ย
มาเจอกันมารักกันอะผ่านโซเชียลง่ายกว่าที่ท่านไปแบบ
ไปให้ไปเจอกันนะ อ่าแล้วคือยังไงอะหมายถึงว่า
คะตอนนี้ ไม่โสด แต่นางเขย่าไปเขย่ามาแล้ว ไม่โสด
นางได้ผัวไง มาประกาศยังว่ามันมี อ๋อเหรอ
เรียบร้อยมาลั่นอีกแล้วเออแต่ไม่เป็นไรหรอก
เขากำลังคบหากันอยู่ นะครับผมน้องปูปยาบอกก่อน มันมีแฟนอะจบ
เขาเชื่อว่าประตูวิญญาณเปิดวันนี้เหมาะกับการไปไหว้ทาเวสที่ทัย
ขนมเทียนขนมเข่งไงลูก นึกออกยัง ขนมเทียนขนมเข่งเยอะๆอะก็จะเป็นช่วงเทศกาลศาสตร์จีน อ๋อ เออถ้าถ้างั้น get ถ้างั้น get

รกจะเปิด และแบบว่าให้เราแบบว่าประตูแห่งแบบว่า เป็นวิญญาณ ครับผม
อะไรอย่างเงี้ย ให้เดินทางมาได้ว่าไง ถูกเหมือน
จัดรายการกับพี่ เพิ่งซื้อ ว่าซื้อบ้านหลังใหม่ให้แม่กับยายใช่ไหม แล้วเด็ดกว่านั้นคืออะไรแม่จะเล่าให้ฟังที่เนี่ย
ยายเป็นลูคีเมียระยะที่สาม ไม่เคยรู้แล้วยายก็ห้ามบอก ไม่รู้ ใช่
แล้วที่ยายอะมาถ่ายเออ มาถ่ายมามาถ่ายรายการที่เป็นรายการออนไลน์กับประตูมอะ ยายตูม
อ่าชื่อยายตูม เพราะแค่บอกว่ารู้ว่าตัวเองจะตายอยู่แล้ว ใช่
แล้วก็มาถ่ายเพื่อจะเก็บเป็นความอยากจะอยู่ใกล้ใกล้หลาน อืม อุ้ยชอบ
ยิ่งกว่านิยายอีกเมื่อกี้ เมื่อเช้าคุยไอ้ตูมไหวไหมก็คือ ตูมบอกว่าไหว ถูก เออ
ก็คือก็ไหวนี่แหละก็บอกพี่แต่หนูก็เพิ่งมารู้เพราะว่ายายก็บอกพี่เลี้ยงมาตลอดว่า
ห้ามบอกมะตูมนะ เป็นลูคีเมียระยะสาม ใช่ทุกคนรู้หมดนะ คนเดียวโอ้ย
นะฮะมีมะตูมไม่รู้ แล้วก็ไม่แล้วก็ไม่ยอมรักษา เพราะกลัวหลานเสียเงิน
เห็นว่าช่วงนั้นหลานไม่มีเงินแล้ว ใช่ฮะแล้วล่าสุดเนี่ยมันต้อง
ตูมก็เพิ่งซื้อบ้านให้คุณแม่ด้วย ให้ยายด้วย ซื้อบ้านให้ยายด้วย
ที่ต่างจังหวัดด้วย แสดงความเสียใจด้วยจริงเลย
ต้องนะ เราไปวันนี้ฝนตกนะฮะวันนี้ไหว้เจ้ากันฝนตกไหม
มู่หลานมาค่ะ มู่หลานมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว มู่หลานมาจริง
นี่มีคุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่าเนี่ย ที่อำเภอภูซางจังหวัดพยาวอำเภอฝาง
แล้วก็อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่น้ำท่วมสูงค่ะ เอออันนี้ก็ ใช่ครับ
ตอนนี้คือที่ไหนนะเชียงใหม่เหรอ อุ้ยตอนนี้เหนือกับอีสานค่ะ
เหนือกับอีสานเนี่ยโดนเต็มเลยพยาวบ้านเธอใช่ไหมอะ ไม่ลำปาง
ลำปางลำปางเออแต่เขาบอกว่าเหนืออีสานโดนหนักมาก
ถ้าสมมุติเหนือ น้ำระบายไม่ได้เนี่ย ถ้ามันถึงพิษณุโลกนครสวรรค์เนี่ย ลง
รันทรูเหมือนกันนะ เตรียมรันทรูนะครับ ตามสูตรนะ ใช่ก็ไหลลง
เนี่ยอุ้ยพยาวน้ำท่วมสูงมากจริงจริง สูงจริงจริงนะคะ โอ้น้ำเยอะมากฮะ
คือกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยออกมาเตือนเลยค่ะเรื่องพายุดิเปรสชั่นมู่หลานนะคะ
คือจริงแล้วเนี่ยมู่หลานถล่มจริงคือถล่มยูนานทางตอนกลางของจีน
แต่อิทธิพลเนี่ยมันค่อนข้างกว้างมันก็จะกระทบมาจนถึงทั้งทางลาวทางเวียดนามด้วย
ว่าไปแล้วถล่มทั้งแบบโซนเอเชียโซนยุโรปมาโดนหมดเลย
เกาหลีใต้ก็เพิ่งน้ำท่วมแบบยิ่งใหญ่ไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาถูกไหมคะ

ด้วยด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เรื่องของสภาพอากาศเรื่องของโลกลงโลกร้อนด้วยใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้มันหนักกว่าที่เคยเป็นในหลายครั้งมาก
เขาบอกว่าตอนนี้ถึงแม้ว่ามู่หลานเนี่ย
ก็ยังคงอยู่ที่ตอนใต้ของจีนอยู่เมียนมาร์ตอนบนลาวตอนบน
เพราะฉะนั้นภาคเหนือแล้วก็อีสานบ้านเราเนี่ยฝนจะตกหนักมาก
วันนี้น่าจะมีหนักถึงหนักมากบางแห่งนะคะ
เหนือเกือบทุกจังหวัดเลยนะคะ
แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก
ส่วนอีสานเนี่ยเลยหนองบัวลำพูหนองคายอุดรธานีค่ะ

ทางภาคใต้ อ่าวไทยก็มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง

เพราะฉะนั้นคนที่ต้องเดินเรือเรือเล็กเนี่ยต้องระมัดระวังอย่างอย่างมากนะคะ

เขาบอกว่าที่อำเภอภูซังจังหวัดพยาวเนี่ยกระทบหนักจริง
เพราะว่าตรงนี้ที่เห็นน้ำท่วมเนี่ยคือน้ำป่าสายน้ำบงค่ะ
มันไหลเข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้านตั้งแต่ตีสามแล้วค่ะ
ไม่มีใครเก็บของหนีน้ำได้ทันเลยเพราะทุกคนกำลังหลับอยู่
ผู้ว่าพยาวตอนนี้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านโดยด่วนแล้วนะคะ
ซึ่งผู้ว่าบอกว่าได้รับรายงานเบื้องต้น
ในพื้นที่อำเภอภูซางเนี่ยมีห้าตำบลค่ะ
หนักสุดอยู่ที่ตำบลศพบงค่ะ
ก็เลยให้ปพพยาวลงพื้นที่ช่วยเหลือ
เอาเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์เข้าไปช่วยชาวบ้าน

อีกนิดนึงก็หลังคาแล้วอะค่ะ ใช่ฮะ
สูงจริงมันเป็นน้ำป่าด้วยน้ำป่าจะมาเร็วนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เก็บของหนีน้ำไม่ทันเลย

บ้านเรือนชาวบ้านอยู่ในจุดต่ำของถนนด้วย

เบื้องต้นเสียหายไปแล้วกว่าห้าร้อยหลังคาเรือนนะคะ

ต้องไปรอลุ้นอีกว่ามู่หลานจะทำพิษเพิ่มเติมอีกไหม

มันจะตกเพิ่มมันจะตกหนักอีกหรือเปล่านะคะ
เพราะมันก็ยังอยู่ในกลุ่มเฝ้าระวังที่กรมอุตุประกาศเอาไว้
ตอนนี้ก็เลยต้องมีการเตรียมแผนการล่วงหน้าค่ะ
เพราะว่าในพื้นที่บ้านศพบงทั้งหมู่สองหมู่สาม
บ้านดอนตันหมู่หนึ่งหมู่สี่หมู่สิบสองเนี่ย
มีชาวบ้านแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงที่ยังติดอยู่ในบ้านนะคะ
ยังไม่สามารถออกมาได้ค่ะ
ส่วนทางด้านรองอธิบดีกรมชลประธาน
ในฐานะโฆษกรมชลประธานก็บอกว่า

จะสังเกตว่าฝนตกหนักใช่ไหมคะ
คือมันเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ที่พัดมาทางอันดามันแล้วก็อ่าวไทย
ก็เลยทำให้ฝนตกหนักทั้งภาคเหนือทั้งภาคกลางเลย
น้ำก็ท่วมตามธรรมชาติเนี่ยค่ะ
เพราะว่าพื้นที่บนมันก็จะไหลลงสู่พื้นที่ล่าง

ทางรองอธิบดีกรมชลประธานก็บอกว่า
ตอนนี้อย่างที่บอกว่าเมียนมาร์
ภาคเหนือตอนบนแล้วก็ลาวตอนบนเนี่ย
ได้รับผลกระทบ สิบเอ็ดถึงสิบสาม สิงหาคมนี้แน่นอนนะคะ

สถานีวัดน้ำที่นครสวรรค์เขาบอกว่ามีอัตราน้ำไหลผ่าน
มาแล้วคุณแม่ เออหนึ่งพันหนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน
สี่ร้อย ลูกบาทเมตรต่อวินาที

อัตราอยู่ที่หนึ่งร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาทีนะคะ
ส่วนลำน้ำสาขาอยู่ที่ร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาทีเหมือนกัน
น้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ต้องมีการระบายน้ำเพิ่มขึ้นค่ะ
ส่วนพื้นที่ริมน้ำที่ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นตอนนี้
บอกว่าสูงขึ้นมาประมาณยี่สิบถึงหกสิบเซนติเมตรนะคะ
อ่างทองคลองบางบานอยุธยาตำบลหัวเวียงอำเภอเสนา ผักไห่ ครับ
ตรงนี้ส่งผลกระทบกับชุมชนแน่นอน
ซึ่งกรมชนก็ยืนยันว่าจะพยายามบริหารจัดการน้ำ
แล้วก็ควบคุมปริมาณการระบายน้ำให้ได้มากที่สุดนะคะ
แล้วก็มีการแจ้งเตือน สิบเอ็ด จังหวัดลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
ก็คืออุทัย ชัยนาฏสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีลบบุรีอายุทยา
ปฐุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการแล้วก็กรุงเทพ
ช่วยกันประชาสัมพันธ์และแจ้งเตือนหน่วยงาน
ที่ต้องประกอบกิจการในแม่น้ำเจ้าพระยาให้เฝ้าระวังด้วย

ถ้าอันนี้ระบายทันมันจะไม่มีปัญหาหรอก

แต่เมื่อวานที่เราเล่ากันไปอะ

เอาแค่สี่ลูกจ่อเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น

ปัญหาที่มันเกิดน้ำท่วมคือเรา ไม่ได้

ช่วงนั้นมันช่วงเปลี่ยนรัฐบาลพอดีก็ไม่รู้ว่า
คนเก่ากับคนใหม่ไอ้ช่วงไม้ต่อ การประสานงานเป็นไง

ถ้าสมมุติภายในระยะเวลาเนี่ย สิงหากัญญาตุลาตุลาช่วงหน้า

แต่ฉันเชื่อว่าครั้งนี้ปีนี้มันอาจจะแตกต่างจากปีห้าสอง
เพราะปีนี้น่าจะมีเราเราเริ่มรู้มาอยู่แล้วว่าเฮ้ยพายุจะเข้า

เขาบอกว่าตอนนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังสามารถจุได้อยู่ แต่ตอนนั้นน่ะที่พายุเข้าอะ มันเหลือแค่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่บรรจุน้ำได้ อ่า

คราวนี้ลดปุ๊บมันก็ระบายแต่โอเคละในช่วงเนี้ยเราไปดูทางแม่น้ำโขงเนี่ย
วันนี้ถามแดงแหนมเนืองเป็นไงบอกน้ำสูงเป็นประวัติศาสตร์

คือแดงแหนมเนืองเขาจะอยู่ติดริมโขงใช่ไหมล่ะ ปรากฏว่าก็บอกว่าน้ำสูง ใช่ ครับ
ไปถามที่บึงกาฬก็บอกว่าปีนี้น้ำโขงเยอะ ถ้าน้ำโขงเยอะปุ๊บมันก็จะท่วมไปถึงเออ แม่น้ำศรีสงคราม อ่าฮะ
แม่น้ำศรีสงครามก็จะไปกระทบสกลนครนครพนมหนองคายบึงบึงกาฬ โดนหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่น่าจับตาดูอีกอย่างหนึ่งก็คือพี่น้องชาวลำน้ำโขงเหมือนกัน แถบนู้นโดนหมดเนาะ ฮะ
คนที่อยู่ริมน้ำมันต้องต้องระมัดระวังต้องคอยสังเกตตลอดจริงๆค่ะ แม้กระทั่งที่ใต้เองนครศรีธรรมราชหรืออะไรก็แล้วแต่สุราษฎร์ธานี
ใช่วันนี้ก็ต้องจับตาสถานการณ์น้ำว่าพายุที่เข้ามาเนี่ยมันส่งเอฟเฟคต่อกี่พื้นที่
วันนี้ถ้าสมมุติเราไปดูแถวถนน
ต้องให้พูดนนทนนท์ก่อนนนทนนท์แล้วเป็นถนน เออ ต้องให้พูดนนทนนท์ก่อน ถนน วันนี้ถนนพระรามสองเนี่ย ใช่ครับ
ทางทางกลับรถเขามีการปรับปรุงหมดแล้วแต่ถนนพระราม๒
เนี่ยถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยในการบูรณะปรับปรุง
ยาวนานที่สุดนะ เขาบอกเป็นถนนเจ็ดชั่วโคตรนะฮะ ใช่ เรานับกันสิ
รัฐบาลแล้วอืมถ้าสมมุติเชื่อเรื่องไอ้สารเจ้าแม่งูอะครับ
ฉันว่าเจ้าแม่งูไปเกิดแล้วล่ะ โหยังไม่เสร็จเลย
มันก็แปลกเพราะว่าเขาบอกว่าตอนนั้นศาลเออเจ้าแม่งูบอกว่าเนี่ยตั้งแต่ทำถนนพระรามสองเนี่ย ค่ะ
เขาขอเวลาแบบลูกเขาคลอดแป๊บนึงได้ไหมแต่เราก็ไปทำทับอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันก็เลยเป็นอะไรที่ไม่เสร็จอันนี้คือความเชื่อแบบงมงายสตอรี่
ถูกต้องไหมครับแต่ถ้าสมมุติวันนี้เมื่อไหร่จะเสร็จนี่คือคำถาม
ใช่ครับนานมากแล้ว แล้วตอนนี้คนลงใต้มันก็ต้องผ่านพระรามสอง
ไปหัวหินก็ต้องผ่านไปไหนก็ผ่านหมดใช่ฮะ คุณลงใต้สายใต้
หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ต้องผ่านพระรามสองครับปรากฏว่าดูสิฮะหลังหลังเนี่ย
สามสี่วันนี้ สามสี่อาทิตย์ไม่ใช่สามสี่วัน นี้ ค่ะ อืม
ถนนพระรามสองเป็นที่พูดถึงกันเยอะมากนะฮะ ว่าหนึ่ง ใช่
ความปลอดภัยมาจากไหนสองปัญหาที่มันแก้ไม่ตกจริงเนี่ย
คุณไปบ้านแพ้วเอ่ยคุณออกสมุทรสงครามสมุทรสาคร
มันก็ต้องผ่านถนนพระรามสองถูกต้องไหม ใช่ฮะอันนี้เส้นหลักเลยเนาะ
เขาบอกว่าหลังสี่ทุ่มห้าทุ่มเนี่ยหลังรถติดปุ๊บก็ต้องมาเจอเด็กแว้น
อืมใช่ ต้องเจอแบบต้องหลบรถเพราะแบบคนแข่งรถกันเยอะ
ใช่ปิดถนนแข่งรถกัน ไม่กลัวกันบ้างเลยเหรอนะ เขาไม่กลัว
เด็กแว้นคือเด็กเด็กอะเด็กอย่างพวกเรายิ่งแก่อีกสิ่งหนึ่ง
คนเรายิ่งแก่มันจะยิ่งกลัวตาย ถูก แต่ถ้าสมมติ เทพบุตรบนอาน มอไซค์
เด็กอะสมัยเด็กเราก็ไม่ได้กลัวตายอะถูกต้องไหมล่ะ
อ่าครับเอาสรุปเขาว่าไง สรุปเขาว่าแต่ปรากฏว่าโอเคละ
ตรงนั้นมีการแข่งขันรถกันบ่อยเขาก็บอกอันนั้นคือปัญหา
ปัญหาหลักพอสมควรครับผมแต่วันนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊ก
ชื่อว่านิติพันธ์วงรักษา เขาโพสต์รูปภาพกระจกหน้ารถยนต์เขาฮะ
คุณดูนะฮะ คุณดู ปึ้ง นี่ฮะ ตึ้ม โอ้โห นี่เป็นน้ำนะฮะ
ถ้าเป็นเศษอิฐเศษปูนนี้ไม่รู้ว่ายังไงนะครับ
แต่น้ำก็อันตรายถ้ามาเร็วก็ปัดอีกเหมือนกัน
ถูกต้องนะฮะมวลน้ำเยอะมากแล้วก็ที่สำคัญพี่ชาวว่าน่าจะมีเศษอะไรผสมอยู่ด้วย
ปรากฏว่า ตลอดเส้นทางเขามีการก่อสร้างอยู่เห็นไหม ครับ
ดูดีดีอ่านี่คือน้ำแต่ก้อนเบอร์เลอร์เลยนะคะ
มวลน้ำเลยค่ะ มวลน้ำเหนือเลยค่ะเมื่อกี้ มวลน้ำค่ะ เทลงมาเลยอะ
ถูกฮะเหมือนขับรถชนกำแพงอะเอาง่าย ใช่แล้วมันตกมันมองไม่เห็นนะลงมา
เหมือนขับผ่านน้ำตก คืออันเนี้ย มาแล้วมาแล้วไม่ดูภาพชัด
ดูดิ โอ้โห เออตุ้มลงมาเลยอะ แล้วมันจะไม่ชนกันเหรอวะ
ก็ชนนะคะมีรถชนขอบทางใช่ป่ะคะ แล้วเราลองมองไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นว่าบางคนตกใจแล้วหักด้วย ถูกต้องนะครับผมนี่ถ้าหักแล้วก็แบบว่าพลิกคว่ำนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งเลยนะฮะ
ผู้รับเหมาต้องรับผิดชอบ โครงการ เพราะเขามีสัญญากันว่าจะต้องทำแบบ ใช่
อันนี้คือทำรถไฟฟ้า ถูกต้องไหมครับ อันนี้ทำรถไฟฟ้าครับ ใช่ฮะ
รถไฟฟ้าตอนนี้มันไปทุกที่แล้วถูกเมื่อก่อนเราจะตื่นเต้นกับเออ
โดติดรถไฟฟ้าวันนี้คุณไม่ต้องตื่นเต้นมันติดหมดแล้ว
มันมาหาเรา อืม ทุกเส้นทางนะครับ ปรากฏว่าเส้นพระรามสองเนี่ย
อย่างที่บอกว่าเป็นการแชร์ภาพที่คนบอกว่าเฮ้ยกระจกแตกถึงขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ฮะนี่กระจกนิรภัยนะ หลังคา ไปหมดเลยฮะ มันอุ้ย หลังคาบุบอะ
ไม่แต่น้ำจริงน้ำมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีน้ำหนักไงคะ ใช่ไหม ใช่
มันหนักขนาดขวดน้ำขวดลิตรยังหนักเลยอะ ถูกต้องอันตรายมากนะครับ
ถ้ามวลน้ำมาขนาดนั้นเนี่ยเหมือนขับรถชนกำแพงอย่างพี่เชา บอกซึ่ง
เขาก็ถามว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง สายงานเองเนี่ยเขาก็มีผ้าใบ ครับ
ถูกต้องไหมคะ ปรากฏว่าน้ำมันก็ไปขังที่ผ้าใบ เป็นแสลนเนาะ ครับ
ของไซส์งานก่อสร้างทางด่วนอันนี้เป็นทางด่วนค่ะไม่ใช่รถไฟฟ้า
อ่าฮะ ตกใส่จนรถหลังคาบุบกระจกหน้ารถแตกได้รับความเสียหายเนี่ย
ก่อนเดินทางไปแจ้งความที่สอนอสแหมดำ ก็มีการเจรจาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่
สายงานก่อสร้างว่าเฮ้ย อันเนี้ย มันไม่ใช่แค่ กระจกแตก ครับ ค่ะ
มันอาจตายได้นะ ซึ่งวิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษ ใช่ครับ อืม
คุณปรเมฆเนี่ยนะฮะกรมทางหลวงพร้อมเจ้าหน้าที่
ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยเขาเป็นโครงการก่อสร้างทางด่วนพระรามสอง
ฝั่งขาออกช่องทางด่วนใกล้เคียงกับหมู่บ้านระดาวันรีเจนระดารมรีเจนฮะ
ขอโทษครับระดารมรีเจนต์แขวงสแหมดำบางขุนเทียนนั่นน่ะ ก่อนจะเปิดเผยว่าช่วงก่อนเกิดเหตุนะ
ก็ได้สั่งให้ลูกจ้างเนี่ยเข้าไประบายน้ำแล้วแต่ดันมาเกิดเหตุก่อน
คุณลองฟังเหตุผลเขาบอกว่าในการก่อสร้างทางด่วนเนี่ย
มันจะมีเศษอิดเศษปูน ถูกต้องป่ะ ถ้าเศษอิฐเศษปูนตกใส่ ใช่ ใช่หมด
รถก็เรื่องใหญ่อีกก็เรื่องใหญ่อีกอ่าก็เรื่องใหญ่อีกก็เป็นประเด็นอีก
เซฟ แต่ฝนดันตก แต่แต่ต้องยอมรับฝนมันตกเยอะโดยเฉพาะ
กำลังสั่งให้ลูกน้องทุกคนเนี่ยไประบายน้ำออกซะนะเพราะมันมีโอกาสเกิดขึ้น
ตอนนี้ได้แก้ปัญหาโดยการเจาะรูฮะเขาก็จะเจาะรูเนี่ย
โดยสามารถระบายน้ำได้เพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำ
โอเคก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ดี

ระหว่างเนี้ยเป็นช่วงที่กำลังเอ่อ
วางมาตรการความปลอดภัยในจุดที่น้ำขัง
พร้อมกับสั่งการให้ผู้รับจ้างดูแล
ซ่อมรถให้เขาไปฟังเสียงวิศวกรสักนิดนึงฮะ
ตกหล่น ในขณะทำงาน ข้างบนนะครับ ค่ะ
ทีนี้มันก็ อุ้มน้ำไว้
มาระบายน้ำแล้วแหละแต่ว่าก็มา ทำไม่ทันที่เกิดเหตุการณ์ซะก่อนครับ
ก็เราก็จะเจาะรูให้มันระบายน้ำได้นะครับแล้วก็จะ รัดให้มันแข็งแรง
ไม่มีไม่มีทางที่จะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นได้อีกครับ อืม อะ เอาแม่
ต้องระวังอะไรอีกแม่มันมันไม่ใช่ปัญหาซ้ำนะ
ปัญหาปัญหาเดิมซ้ำไม่เกิดแล้ว แต่มีปัญหาใหม่ทุกวัน ถูกต้อง
ใช่นะซึ่งหลายคนก็กังวล ว่าเจ้าที่มันเป็นอุ้มน้ำแบบนี้มันจะมีกี่ จุดละกัน คุณผู้ ชมบอกแบบนี้ ใช่อ่า
จริง คุณผู้ชมบอกแบบนี้ค่ะว่าถนนเส้นนี้เนี่ยนะ มันตลอดทางอะ
ก่อนจะสร้างทุกอย่างให้เสร็จสร้างหลวงปู่ทวดก่อนไหมให้คนขับมาเส้นนี้ได้กราบขอพรก่อนแล้วค่อยขับผ่าน
โอ้จะได้จะได้เป็นสิริมงคล จะได้แคล้วคลาดปลอดภัย ไม่รู้เหมือน อยู่ตรงไหนหลวงปู่ทวดเขาสร้างกันอยู่ตรงไหน
พระรามสองก็มีอะไรเยอะอยู่แล้วนะ เหรอคะ นะฮะไม่หมายถึงว่าคุณผู้ฟังแนะนำให้สร้างหลวงปู่ทวดก่อน
ไม่แต่มันไม่ใช่ปัญหาเก่าไงแม่มันเป็นปัญหาใหม่แล้วรับมือยังไงอะ แล้วพรุ่งนี้สมมุติอะ
อันนี้เป็นถุงใช่ไหมคะวันต่อไปเป็นอย่างอื่นอีกที่ตกลงมา
เพราะฉะนั้นโครงการต้องเนี๊ยบกว่านี้ต้องตรวจให้ละเอียดเลยว่าจะมีอะไรที่มันเป็น
ทุกวันนี้คนที่ขับเส้นนั้นผ่านไปผ่านมาพยายามจะไม่มีใครวิ่งเส้นใน
นะพยายามจะวิ่งเส้นริมหมดเลย
เป็นชั่วโมงเลยเพราะว่าพระรามสองเนี่ยแน่นตลอดเวลา

ถูกต้อง เหมือนเล่นเกมอะวันไหนใครจะเจอแจ็คพอตอะ

แล้วคือรถติดกับคนตายอย่างนี้มันแล้วไงดีอะ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็มีคนเสียชีวิตใช่ไหมน้องมินนะ นะฮะแล้วก็แบบว่ามีคัน ใช่ค่ะ
คันหนึ่งที่เป็นรถกระบะที่โดนคานทับลงมาเนี่ย
ทางโครงการก็จ่ายค่าเสียหายเยียวยาไปสามแสนนะครับ
แต่ว่าล่าสุดที่โดนน้ำลงมาเนี่ยเขาก็ทางรถไม่มีประกัน
ทางโครงการก็ที่ก่อสร้างเนี่ยเขาก็จะให้รถเนี่ยไปซ่อม
แต่ด้วยถ้าซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยมันมีความเสื่อมสภาพของรถ
แต่เจ้าของเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนใหม่ให้ไหมดีดีกว่าไหม
เปลี่ยนคันใหม่ให้เลยเพราะว่าถ้าซ่อมไปแล้วเนี่ย
เอาไปขายราคาก็ตกครึ่งหนึ่งเลย
เป็นแม่แม่ทำไงอะสมมุติเขาต้องขับรถไปมาผ่านเส้นนั้นทุกวัน
ไม่รู้อะมันก็ต้องดูสิมันแบบน่ากลัวเกินเนอะแต่

คือส่วนหนึ่งมิ้นมองว่ามันไม่ใช่ภาระของ ใช่ของเราเลย

แต่ว่าแล้วเพื่อนแรกความสะดวกสบายนั้น

แต่อยู่ที่ว่าข่าวมันจะเกิดขึ้นวันไหน

วันนี้เส้นที่หนูผ่านทุกวันอย่างแจ้งวัฒนะ
มันก็สร้างรถไฟฟ้าใช่ไหม ถูกต้อง

ทุกวันอย่างนี้ เวลานั่งรถ ใช่ รามอินทราก็สร้างมด
เอาง่ายคอนโดคิดว่าเสี่ยงไหมล่ะ

อย่างคอนโดเนี่ยหน้าบ้านฉันน่ะขุดไปขุดมาเนี่ยซุด
ถนนแบบซุดเลยเธอ ซุดแบบน่ากลัวมาก ใช่
ไม่แล้วมันเคยมีเคสก่อสร้างคอนโดแล้วไอ้เศษชิ้นส่วนตกใส่บ้านคนก็

บางที่การสร้างคอนโดแถวบ้านคนอื่นแตกหมดเลยนะ แต่ทุกวัน
มันไม่มีมาตรฐานในการตรงกลางแสลมหรืออะไรอย่างนี้
คือมันต้องมีเรื่องความปลอดภัยทั้งนั้น
ทั้งหมดคือมันต้องมีเพียงแต่ว่ามันเคร่งครัดแค่ไหน
ถึงเวลาเรียกผู้ว่าชัดชาติฮะ
ผู้ว่าชัดชาติจะต้องแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นแบบว่า

เรารู้ว่าแบบเราหยุดไม่ได้หรอกการสร้างคอนโด
แต่ปรากฏว่าอย่างที่แบบรอบรอบรอบๆเนี่ยบางทีถนนทรุดลงไปอย่างนี้เลย บ้านโอ้โหแองจี้ บ้านทรุดใช่ฮะ บ้านก็ทรุดตาม ด้วย
บ้านแตกบ้านล้าวอะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ก็เห็น
ที่หนูเห็นใต้ป้ายไซส์ก่อสร้างเห็นกงเล่ากันยิ่งกว่า

กำลังแบบทำงานคือเบียร์กันชนกันยิ่งกว่า

โอ้โหเขาติดป้ายไปก็แค่นั้นเขาติดป้ายประท้วงกันทั่วเลยนะ

สร้างปุ๊บเธอบ้านเขาล้าวไปหมดเลยเขาอยู่ไม่ได้อะ แล้วซอยบ้านมดคอนโดขึ้น
เยอะด้วยอยู่ดีคอนโดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะ ถึงเวลาที่ต้อง
เรียกผู้ว่าชัดชาติแล้วครับอืมนะฮะอ่าให้ท่านอ่านมาช่วยอีกแรงหนึ่ง
อาจจะได้แบบว่าผลประโยชน์ที่ดีขึ้นนะครับนะฮะ เอาดูเรื่องของกรม
ราชธรรมกันหน่อยแน่นอนว่าพอเป็นวันสำคัญสำคัญนะคะ
ก็จะมีเหมือนกับการพระราชทานอภัยโทษเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะราชกิจจานุเบกษาก็
เผยแพร่พระราชกฤษฎีกา พระราชทานอภัยโทษในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
แล้วก็ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ก็คือวันแม่แห่งชาติเนี่ยแหละค่ะ ก็วันนี้นายอายุธ สินทพันธ์นะคะ
อธิบดีกรมราชทัณฑ์บอกว่าสำหรับผู้ต้องขังที่เข้าหลักเกณฑ์ปล่อยตัวและลดโทษแล้ว
ปล่อยตัวออกจากเรือนจำเนี่ยสองหมื่นกว่าคนได้รับการลดโทษ
แต่ยังคงต้องจำคุกต่อ แปดหมื่น กว่าคน ผู้ต้องขังที่ได้รับการพระราชทานอภัยโทษตามพระราชกฤษฎีกา สองห้าหกห้า
หนึ่งแสนกว่าคนค่ะรวมทั้งหมด ครับ ถามว่าแล้วมีกลุ่มรายชื่อนักโทษทางการเมืองบ้างไหม
เช่นนายเทพไทยเสนพงศ์ นายบุญทรงเตริยาพิรมนี่เขาติดนานมากแล้วเนาะ
แล้วก็พันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลหรือว่าอดีต ผู้กำกับ โจ้ อดีตผู้กับโจ้ ครับ
เรื่องนี้มีคนถามว่าเข้าหลักเกณฑ์ลดโทษด้วยไหมนายอายุธบอกว่าในกลุ่มผู้ต้องขังที่เป็นรายชื่อบิ๊กเนม
ใช้คำว่าบิ๊กเนมนะคะจะไม่ได้รับสิทธิ์การลดโทษอืม
เพราะยังคงจำคุกไม่ถึงหนึ่งในสามของโทษค่ะ โอ้โหอย่างคุณโอ้โห
ซึ่งพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษฉบับนี้ระบุหลักเกณฑ์เอาไว้ชัดเจนเลยว่า
ต้องจำคุกมาหนึ่งในสามของโทษหรือแปดปี ต่อให้คุณจะอายุเจ็ดสิบปี ครับ
ก็ต้องเข้าหลักเกณฑ์หนึ่งในสามคุณบุญทรงเขาติดมากี่ปีแล้วพี่มด ก็
ตั้งแต่สมัยรัฐบาลนู้นเลยใช่ไหมใช่ไหมคะ ก็แปะก็เกินแปดแล้วป่ะ
แต่เขาโดนหก แต่โทษเขาว่าโดนใช่โทษเขาเยอะมันก็เลยยังไม่ถึงหนึ่งในสามไหมคะ
ครับผม ส่วนกลุ่มนักโทษเด็ดขาดอะฟังไว้นะคะ นักโทษเด็ดขาด
ที่จะไม่ได้สิทธิ์ในการได้รับพระราชทานอภัยโทษใดทั้งสิ้นใดทั้งสิ้น
โอกาสไหนทั้งสิ้นฟังไว้ให้ดีนะคะหนึ่งคือนักโทษเด็ดขาด
โดนลงโทษประหารชีวิตและเคยได้รับพระราชทานอภัยโทษมาแล้ว
แต่เหมือนโดนซ้ำแล้วก็โดนโทษประหารชีวิต
อันนี้คุณไม่มีสิทธิ์ได้รับพระราชทานอภัยโทษอีกแล้วนะคะแล้วก็นักโทษเด็ดขาด
ที่ได้รับโทษจำคุกมาแล้วยังไม่เกินสิบห้าปีและไม่ใช่นักโทษเด็ดขาดชั้นเยี่ยม
สองคือผู้ต้องโทษคดียาเสพติดตามคำพิพากษาถึงที่สุดครับ
จำคุกเกินแปดปีหรือตลอดชีวิตก็คือถ้าสารดีกาลงโทษแล้วว่า
คุณเป็นคดียาเสพติดที่มีโทษเกินแปดปีหรือจำคุกตลอดชีวิต
ไม่มีสิทธิ์ได้รับอภัยโทษ สามผู้ต้องขังที่กระทำความผิดซ้ำค่ะ ครับ
ทำความผิดเดิมออกไปแล้วกลับมาใหม่ด้วยความผิดเดิมอีก
แล้วก็ไม่ใช่นักโทษเด็ดขาดชั้นเยี่ยมคุณก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับอภัยโทษ ครับ
สี่นักโทษเด็ดขาดชั้นกลางชั้นที่ต้องปรับปรุงหรือชั้นที่ต้องปรับปรุงมาก
อันนี้ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ในการอภัยโทษเช่นเดียวกันนะคะ ครับผม
ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้กรมราชธรรมของบ้านเราเนี่ยมีผู้ต้องขังเด็ดขาดที่ควบคุมอยู่ในเรือนจำทั่วประเทศ
สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบสอง ราย จากทั้งหมดในประเทศ สองแสนหกหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบเจ็ด ราย
แต่ว่าผู้ต้องขังเด็ดขาดเยอะมากนะครับผู้ต้องขังเด็ดขาดคิดเป็นประมาณเกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ใช่เออถ้าบวกลบคูณหารแล้วก็เหลือประมาณห้าห้าหมื่นหกเอง อืมใช่นี่ค่ะ ครับผม
ก็คือนักโทษทางการเมืองที่เราเคยได้ยินกันมาก็คือไม่ได้รับอภัยโทษ ไม่ได้เพราะว่ายังติดไม่ถึงหนึ่งในสามของโทษตัวเอง
มันมันติดติดกันไม่ถึงอยู่แล้วมั้ยเพราะว่าตอนนี้ โดนกันทีแบบร้อยปีอะไร ก็อายุอยู่ไม่ถึงมากกว่า ใช่
ไม่ส่วนใหญ่มดถ้าสมมติร้อยปีเนี่ยเขาก็ตัดสินมากที่สุดเลยสำหรับการที่อ่าได้รับโทษเนี่ยคือสามสิบสามปีสี่เดือน อื
อันนี้คือกฎหมายกำหนดไว้ถ้าสมมติว่าได้รับโทษเป็นประหารชีวิตเนี่ย
แล้วก็ลดลงมาคือจำคุกตลอดชีวิต หลังจากจำคุกตลอดชีวิตเนี่ยก็เหลือ สามสิบสาม ปี สี่ เดือน
ก็น่าถึงอายุไขอย่างงี้ป่ะ ถึงอายุไขแต่ว่าถ้าติดหนึ่งในสามปุ๊บเนี่ย
ก็อาจจะถ้าเป็นนักโทษชั้นดีก็จะได้รับโทษการอภัยโทษ นะครับอืม
ทางที่ดีก็คืออย่าติดเลยค่ะคุกน่ะเนาะ เนาะ ใช่ครับ อืม จริง ไม่แต่ทุกวันนี้มันมีคนประเภท
หนึ่งที่บอกรู้สึกว่าเนี่ยชอบคิดว่าไปปุ๊บเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออกอะไรเงี้ย
มีสองประเภทที่มิ้นเจอนะตอนอ่านข่าวคือแบบรู้สึกว่าคุกคือบ้าน ถูก
คนนึงคือออกมาแล้วเขาใช้ชีวิตข้างนอกไม่ได้
มีงานทำตกงานไม่มีอะไรกินเขาก็เลยเป็นแบบกลับไปอยู่ในคุกดีกว่า
มีเพื่อนมีข้าวกินสามเวลาไม่ต้องกังวลว่าคืนนี้นอนไหนกินข้าวกับอะไร
น่ะแต่ความคิดอย่างนั้นอะมันไม่ถูกนะ ใช่ ใช่ เหมือนลุงที่ไปขโมยของในเซเว่นนะเนาะ
นั่นน่ะคือเขาบอกอิสรภาพอะคือสิ่งที่ดีที่สุดครับ
แต่คุณจงรักษาอิสรภาพของคุณให้ได้ ให้จนวันเราตายอะนึกออกปะล่ะ
แต่บางคนเขามองว่าอิสรภาพของแต่ละคนความหมายมันไม่เหมือนกันถูกต้อง
ไม่มีอดีตให้แก้ไขแต่มีวันใหม่ให้แก้ตัวนะฮะ เอออันนี้ดีอะอันนี้ดี
ใช่ครับ ตอนนี้หลายคนถ้ามีญาติพี่น้องไปเก็บสตอเบอรี่ไปเก็บเชอรี่ไปเก็บอะไร
คือมันเป็นช่วงที่หลายคนโอเคละเรารู้แล้วเกาหลีเปิดแล้ว อ่า ค่ะ
เกาหลีเปิดแล้วแต่ เรารู้ว่าหลายๆคนน่ะก็ไปเป็นผีน้อย เดินทางกันเยอะแล้วครับ
เขาเรียกว่าผีน้อยเลยจริง ต้องใช้คำว่าอีกแล้วด้วยนะ รอบที่แล้วเนี่ยชุดใหญ่โดนกลับมาเหมือนเหมือนไม่เข็ดอะ
คือเกาหลีตอนรู้สึกตอนนี้มันจะต้องทำลงทะเบียนก่อนเข้าบ้านเขาใช่ไหม
เมื่อก่อนเราสามารถ walk in เดินเข้าไปได้เลย แล้วก็วัคซีนด้วย
ถูกป่ะวัคซงวัคซีนแต่วันนี้การเข้าเกาหลีจะยากขึ้น
เหมือนญี่ปุ่นอะช่วงหนึ่งที่แบบว่า ฟรีแต่ตอนนี้เขาฟรีวีซ่า
เขาต้องมีวีซ่านะ ใช่แต่ตอนนี้ยังไม่ให้เข้าด้วยค่ะ
ให้เข้าอย่างเกาหลีเขาเองเขาขอประกาศเลย
วันนี้ทางสถานเอกอัครราชทูตที่กรุงโซเนี่ยเขามีการออกประกาศถึงกลุ่มคนที่ลักลอบเข้าเมือง
โอเคละถ้าท่านอยู่เกาหลีอยู่ตอนนี้ ญาติพี่น้องท่านอยู่ประเทศไทยเนี่ยนะฮะ ฮะ
เขาบอกว่าตอนนี้ที่การทำงานผิดกฎหมายบุคคลต่างชาติที่เข้ามาพำนักแบบผิดกฎหมายเนี่ย
แล้วก็ได้รับวัคซีนโควิดสิบเก้าเข็มที่สามเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายน
ถ้าหากคนเหล่านี้เดินทางออกนอกประเทศ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ อืม
จะได้ยกเว้นค่าปรับฮะและไม่ถูกนำชื่อเนี่ย
บรรจุในบุคคลต้องห้ามการเข้าประเทศ
ค่ะ ถูกเพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะเก็บสตอ
คุณเก็บได้ถึงตุลาคมเขาก็ให้ไทม์คุณนะ
ก็ไปเก็บก็อนุญาตให้เก็บไม่ได้ห้ามแต่ว่าเก็บแล้วก็กลับด้วย
ไม่ใช่ร้านลาอยู่ตรงนั้นต่อ คือส่วนใหญ่วันนี้ปัญหาทัวร์เดี๋ยวทัวร์จะไม่ได้ปุ๋ย
ไปกับทัวร์เนี่ยแหละซื้อทัวร์ไปเนี่ยแหละแต่ปรากฏว่าหายจากทัวร์
ซึ่งมีทุกกรุ๊ปนะฮะ มีทุกกรุ๊ปที่หายจากทัวร์ ค่ะ
ขออนุญาตชิ่งนะครับ ขออนุญาตชิ่งกับชิ่งก่อนเลย อืม เพราะสุดท้ายพอไปถึงตรงนั้นแล้วก็
เคยเจอสัมภาษณ์อีกคนหนึ่งคืออะไรมั้ยหลบหนีเพื่อรอเจอดาราก็มีนะ ต้องมีเงินอ๋อจริงเหรอ อ๋อ
เท่าไหร่ก่อน ไม่คือ ถ้างั้นก็ไม่ต้องซื้อทัวร์สิก็นั่งเครื่องบินไปเองสิจะได้ไม่ต้องหนีสัมภาษณ์อะ พี่หนูหนีจากทัวร์ไปเพราะว่าทัวร์
ก็เข้าใจนางเวลาไปกับทัวร์ก็จะไปดูเกาะหน้าเหมือนเหมือนรูทเดิม
เจ็ดแปดเก้าตื่นเจ็ดนะ แต่ถ้าสมมุติเอาตรงเวลาคนก็ไปเกาหลีอะ
ครับเขาอยากเจอศิลปินการเจอศิลปินคนนึงเนี่ยอย่างเพื่อนฉันไปเนี่ยเจอเรน
อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเขาบอกว่าแต้มบุญครับ มันเป็นแต้มบุญนะ
เป็นแต้มบุญมันคือการแสวงบุญเลยนะ หรือแบบเด็กไอ้กุ้มบอกไปเนี่ยเจอนิชคุณกินข้าวอยู่
โอ้โหมันคือแบบว่า มันคือแบบยิ่งกว่าซื้อ ทัวร์ ว้าวซ่า คืออย่างนี้ต้องสืบไหมว่าเขาไปไหนมด
หรือว่าไปเจอด้วยความบังเอิญ อ๋อแต้มบุญสูง ไปเจอด้วยความบังเอิญ
อาจจะไปอยู่ในกลุ่มแถวเมียงดง อยู่ในย่านที่คิดว่าแบบเขาชอบไป
อะไรอย่างเงี้ ย่านที่บริษัทเขา อยู่ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยบอกว่า โอเคบางคนอะ
เหมือนอย่างนี้เลยหนู แบบฮันเตอร์หนูฮันเตอร์แอร์เมสหรือเปล่าค่ะ
ฮันเตอร์ที่จะเจอดารามี อ๋อ คือยอมไปแล้วก็ไปหนีเพื่อเจอดาราเลยโดยเฉพาะ
โอ้โห ชีวิต แต่มันก็ไม่ได้อะ แต่มันยากไงเขาถึงบอกว่ามีคนไปเออ
ไปอยู่ตามบริษัทอะไรอย่างนี้ไงหนูนะเขาก็บอกว่าวันนี้คนที่อยู่
นะฮะคนเหล่านี้ถ้าเดินทางออกนอกประเทศภายในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม
จะได้รับยกเว้นค่าปรับแล้วก็ไม่ถูกบรรจุชื่อในรายชื่อบุคคลต้องห้ามนะฮะ
เดินทางเข้าประเทศสำหรับขั้นตอนดีกว่า หากต้องการเดินทางออกนอกประเทศ
ต้องรายงานตัวที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองล่วงหน้าก่อนนะฮะสามวัน
ไม่รวมวันหยุดยกเว้นบุคคลที่ต้องคดีอาญาหรือได้รับวัคซีนไม่ครบ
ละเมิดป้องกันโรคระบาดเขาเครียดเรื่องวัคซีนมากนะที่เกาหลีเนี่ย
ใช่ นะฮะจะต้องถูกควบคุมตัวหากคนไทยในเกาหลีต้องการล่าม ครับ
คุณฟังดีดีนะฮะสามารถติดต่อไปที่เบอร์หนึ่งสามสี่ห้า
กดหนึ่งสามสี่ห้าเนี่ยตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
มีคนถามว่าถ้าเรารายงานตัวสิบห้าวันก่อนเดินทางแล้วท่องเที่ยวในเกาหลีใต้ก่อนล่ะครับ
สามารถทำได้หรือเปล่าอ่าทำได้อ่าก่อนจะกลับอยากจะเที่ยวก่อนเขาโอเค
โอเค ขอให้กลับ ตามรูทที่คุณกำหนดไว้ ขอให้กลับ ขอให้กลับแค่นั้นแหละ
ปกติเข้านี่เขาให้เราอยู่กี่เดือนนะ ไม่น่ะมันแล้วแต่วีซ่าป่ะคะสามเดือน สามเดือน
ปกติ เก้าสิบวันใช่ เก้าสิบวันมั้งใช่ไหม เพราะพี่ไปเต็มที่พี่เคยอยู่สูงสุด
คือสองวันอะ ฮะฮะพี่มดไปกินข้าวแล้วกลับเหรอคะ ไปทำไมก่อน ไม่
พูดออกตัวเพราะว่าเดี๋ยวเขารู้ไง
ต้องไปถ่ายโฆษณาที่เกาหลีแล้วไม่อยากไปไง

จริงนะ จริงเหรอพี่มดเสียดายอะ

เสียดายทำไมไม่ไปกงไปกินไปเดินดูอะไรสวย
ไม่ต้องเสียดายมิ้นเพราะว่ามดไปนี่สามลุมหนึ่งนะ
พี่ไปพี่จริงพี่ไปเต็มที่น่ะสองวัน
ไม่ช้อปปิ้งอย่างเดียวแต่ขอให้กลับเถอะเพราะไม่งั้นกระทบคนอื่นที่จะไป

ที่บางคนจะบินไปเกาะเชจูอะไรพวกนี้แบบ

ว่ะมิ้นฉันเป็นคนที่เครื่องลงปุ๊บแล้วกลับจริงนะ

ถ้าไปลาว นี่หลาย วันได้ ก็สามวันแต่ ไปต่างจังหวัดพี่มดก็ ไปได้หลายวันป่ะ ก็สามวันคือถ้าถ้าจะ

ไปเกาหลีสองวันนี่ที่ไปกับตูมตามพลอยเฟยนี่

เห็นป่ะแต่ไงกลางคืนยังไงก็ต้องกลับมาทำงานโอเค

พี่มดชีวิตนี้พี่มดจะเกษียณไหม

เขาดูเหมือนแบบชีวิตนี้เขาจะไม่หยุดทำงานเลย

ไม่รู้ว่าสิ่งรอบข้างจะเกษียณเราเมื่อไหร่
แต่สิ่งที่แม่มดสอนเด็กทุกคนแบบทีมงานครีเอทีฟ

เด็กอะไม่รู้ฉันเป็นคนโบราณเปล่า

คนอื่นเขาก็พร้อมนั่งเก้าอี้เรา แค่นั้นเอง จริงอันนี้จริง สอนดี

แม่ก็เลยทำรับทุกงานเลย
ลุกเลยจากเก้าอี้ คิวไม่มี ทีนี้ เดี๋ยวห้าห้าเนี่ยเป็นหมอดูละ ห้าหมอดู ตอนนี้คือเอา เชือกรัดติดกับเก้าอี้ไปแล้ว นะครับ ใช่นักการเมืองเป็นแม่มดนักการเมือง ไม่มีใครแย่งชิงเก้าอี้นางไปได้
โอเคนะครับอะเดี๋ยวเบรกสักครู่นึงฮะเดี๋ยวกลับมาใส่ไข่ช่วงหน้าครับ ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน ไปมา อ้าว
เขยิบขึ้นไง ใช่คนก็จะมีรอยยิ้มไงเออทำงานแล้วก็แบบ
เออมันคุ้มค่า ไม่เหนื่อย ซึ่ง เขาจะพิจารณาอัตราค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย
ในแต่ละจังหวัดตั้งแต่เดือนเมษาจนถึงกรกฎาคมเนี่ย
ก็มีการประชุมไตภาคีทุกจังหวัดจนได้ตัวเลขมาทั้งหมดแล้วนะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวจะให้รัฐมนตรีเนี่ยเอาเข้าที่ประชุมคอรมอค่ะ
ประมาณต้นเดือนกันยายนก่อนจะประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ในวันที่หนึ่งตุลาคม ภาพเมื่อกี้นี้มันช่างแบบว่าดูสิ
ดูสิ มันช่างแบบว่าเงยหน้ามองหอคอยจริงนะ
ถึงยี่สิบหกบาทแปดสิบแปดสตางค์ ก็ดีแม่ได้น้ำสองขวดอยู่
ถูกคือเอาง่ายเลยเขาบอกจะขึ้นประมาณสักถ้าคิดแล้วจริงเป็นห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ

หนึ่งตามอัตราเงินเฟ้อด้วยแต่ขณะเดียวกันสิ่งที่เราน่าจับตามองคืออะไรคะ

ต้องป่ะพยายามจะอธิบายให้ฟังว่าตอนนี้บางคนถามใครผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่
เพราะทุกวันนี้คุณลองไปเช็คดู คุณส่งปกติสมมุติเราเคยส่งหมื่นหนึ่งมือปกติ
แต่ไอ้เงินที่หมื่นหนึ่งของคุณคุณไปดูดี

เงินต้นอะนี่ขี้เล็บ

อีกแปดสมมุติหมื่นนึงเนี่ยเราผ่อนค่าคอนโดเดือนละหมื่นถูกต้องไหม เอสเซเราเงินเดือนเราผ่อนเงินเดือนหมื่นนึง ใช่
ลองไปดูดีสิเงินต้นอะสองพัน อีกแปดพันเป็นค่า ครับผม ดอกเบี้ย ล้วน
นี่ฮะดอกเบี้ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตกใจมากเราผ่อนดอกเบี้ยกันอยู่ ตกใจไหม
เด่นถ้าคุณเคยผ่อนมาก่อนคุณเคยทำมาก่อนก่อนที่ดอกเออดอกเบี้ยจะขึ้นเนี่ย โอเคก็ไม่มีการขึ้น แต่ถ้าหลังจากเนี้ย ค่ะ ครับ
เราอยากจะซื้อบ้านซื้อรถเด็กที่จบใหม่ทั้งหลายอยากจะซื้อบ้านซื้อรถหนูเจอดอกเบี้ยแพงแล้ว
แต่ถามว่าอย่างบ้านใช่ไหมแม่มันก็มีอัตราดอกเบี้ยคงที่ก่อนถูกไหมคะแต่ไม่ใช่ทั้งหมดไม่ใช่ทั้งหมดตลอดระยะสัญญา บางทีอะ
แล้วแต่แล้วแต่โปรโมชั่นของเขาจะฟิกแบบอะสมมุติสามปีแรกหรือปีแรกอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ที่เท่านี้หลังจากนั้นก็จะเป็น เอ็ม เอ็ม อาร์ บวกบวกหรือบวกเท่าไหร่ลบเท่าไหร่ หรือว่าคุณจะผ่อนแบบบอลลูนน่ะก็คือแบบดอกเบี้ยน้อยใช่ ขั้นบันได
แล้วก็เอาไปโปะตรงกลางแล้วตรงข้างหลังก็แล้วแต่ มันแล้วแต่แพ็กเกจที่เราเลือก
ใหญ่คนก็เลยรีไฟแนนซ์เอาเพื่อดรอปดอกเบี้ยลง
เขาถึงบอกว่าทำไปทำมาเนี่ยคอนโดมือสองถึงเริ่มเยอะแล้วไง อ่า
ตอนนี้เพราะคนไม่ไหวไอ้สิ่งที่ส่งส่งส่งมาไปดูเงินต้นสิ
สมมุติคอนโดถูกสุดก็ล้านห้าถูกต้องไหมล้านห้าล้านเจ็ดคอนโด
ลองไปดูดิผ่อนมาสี่ปีตายแล้วเพิ่งผ่อนไปสองแสน ใช่ ช็อก ใช่ อู้ตายแล้ว
ช็อกไปเลยอะ ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็ต้อง อุ้ยไม่ถึงสองแสนด้วย
คนบอกผ่อนมาสี่ปีเพิ่งไม่ถึงแสน โอ้โห อันนี้ คือต้องต้องคอยดูใบ
เวลาเขาส่งมาค่ะต้องดูว่า ผ่อนเงินต้นเท่าไหร่ดอกเบี้ยเท่าไหร่
ผ่อนดอกเบี้ยเท่าไหร่มันจะมีจริงเวลาแบบเหมือนไปกู้อะไรอย่างเงี้ย
บอกเขาได้นะว่าอยากได้แพ็คเกจที่ผ่อนเงินต้นมากกว่าดอก อืม
เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณผ่อนอะไรคุณดูดีว่าเงินต้นของเรา
บางทีมันไม่ขยับเลยนะ เราผ่อนจากดอกเบี้ยกันนะ ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้อืมเพราะฉะนั้นค่าแรงขั้นต่ำก็จะขึ้นอย่างที่มะดำบอกแหละ
สิบห้าบาทหกสิบห้าสตางค์ถึงยี่สิบหกบาทแปดสิบแปดสตางค์
ตามหลักสากลที่อิงจากฐานการอัตราเงินเฟ้อฮะ
เพราะทั้งหมดที่มีการปรับขึ้นเนี่ยเราอย่าดีใจนะ
แต่ปรับเพราะสถานการณ์ของเราตอนนี้มันเฟ้อสูงสุดในรอบกี่สิบปีก็ไม่รู้น้อง
สิบแปดปีสิบแปดปีครับซึ่งโอเคละเมื่อเงินเฟ้อปุ๊บคือเงินของเราเนี่ยเขาจะถูกลง
ฮะคิดไม่ออกบอกไม่ถูกไปซื้อข้าวสวยอะอืม
เมื่อก่อนเราซื้อข้าวสวยถุงละห้าบาทใช่ทุกวันนี้ห้าบาทใครก็จะขายอะอืม
ไม่มีแล้วข้าวเหนียวห้าบาทเหรอคะไม่มีข้าวเหนียวห้าบาทยังมีอยู่
ยังมียังมี ยังมีอยู่ แต่กินอยู่สามคำกับหมูไม้นี่ก็หมดแล้วอะ
ข้าวสวยไม่มีแล้ว ไม่มีข้าวสวยห้าบาทไม่มีแล้วนะ
ข้าวสวยมาแปดบาท ที่สิบมินที่มินเจอคือสตาร์ทที่สิบบาท ถูกไข่เจียวอะ
เมื่อก่อนเนี้ยไข่เจียวลูกนึงอะสิบบาทเรากินได้
ทุกวันนี้ยี่สิบยังกินไม่ได้เลย หรือแม้กระทั่งน้ำปลามะนาวเมื่อก่อนเราตักฟรีจำได้ไหม ใช่ อืมใช่
ทุกวันนี้คิดเงินนะเป็นเงินไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีการปรับเพื่อดัชนีของค่ากองชีพในแต่ละพื้นที่ผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศหรือจีดีพีที่เขาพูดกันเนี่ย
ภาพเศรษฐกิจและสังคมในแต่ละพื้นที่เนี่ยทำให้ตัวเลขแต่ละจังหวัดเนี่ยไม่เท่ากัน นะ ครับ
มีการแยกตามจังหวัดแบ่งเป็นสิบสองอัตราเนี่ย
รัฐมนตรีเขาบอกเลยฮะระบุการปรับขึ้นอัตราค่าจ้างและขั้นต่ำเนี่ย
พิจารณาจากพื้นที่อย่างแรกเลย
ถ้าคุณแถวทำงานแถวโซนอุตสาหกรรมพวกนิคมอุตสาหกรรมพวกโรงงานอะไรเงี้ย
นั่นแหละเป็นอันดับแรก เช่นภูเก็ตกรุงเทพแล้วก็เขตพัฒนาการพิเศษ
จะมีการปรับขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ต้องพิจารณาให้เหมาะสม
ไม่สามารถปรับขึ้นหมายถึงว่าการปรับขึ้นอย่างนี้
ไม่ได้ปรับขึ้นกันทั้งทุกจังหวัดนะครับเป็นพื้นที่พื้นที่ไป
แต่เท่าที่ดูตัวเลขคร่าวแล้วเนี่ยน่าจะอยู่ที่ไม่เกิน แปดเปอร์เซ็นต์ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์
เพื่อให้รับได้ทั้งนายจ้างแล้วก็ลูกจ้าง
คาดว่าเข้าคอรมอกันยายนนี้นะคุณก็ดูสิฮะนี่เราขึ้นกันแล้ว
ปัจจุบันจังหวัด นะฮะไม่ว่าจะเป็นชลบุรีภูเก็ตเนี่ย
ทุกวันนี้จะชนบุรีภูเก็ตก่อนครับค่ะ
ค่าจ้างต่อวันที่อัตราต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่สามร้อยสามสิบหกบาทต่อวัน
รองมาระยองระยองเนื่องจากระยองมีนิคมอุตสาหกรรมเยอะถูกต้องไหมฮะ

ระยองเนี่ยเขาจะมีค่าจ้างขั้นต่ำอยู่ที่สามร้อยสามสิบห้าบาทต่อวัน

อายุทยาเชียงใหม่นครราชศรีมาอุบลรัชธานีขอนแก่นกระบี

นาราธิวาสปัตตานีเนี่ยนะฮะอัตราต่ำสุดที่สามร้อยสิบสามบาทต่อวัน
ครับผมนะฮะปรับขึ้นเฉลี่ยก็ สิบห้าจุดหกห้า ถึง ยี่สิบหก บาท
อัตราเฉลี่ยที่ปรับค่าแรงขึ้นนะครับ ขึ้นดีกว่าไม่ขึ้น
แต่สงสารคนที่เขาเป็นนี่เหมือนกันเนาะ
แบบพวกแก๊งเกษียณถูกไหมคือได้เงินเท่าเดิมแต่อำนาจเงินมันน้อยลง
ใช่ใช่เพราะว่ามันเรื่องของบวกเงินเฟ้อเข้าไป
แต่นี่หลายคนก็บอกเหมือนกันว่าขึ้นหลักสิบแต่ว่าสินค้าขึ้นหลักร้อย
ที่เกษียณไปแล้วเนาะครูบาอาจารย์อะไรต่าง
ใช่ครับแต่ก็ดีที่ยังขึ้นนะครับก็
เป็นกำลังใจให้กับผู้ใช้แรงงานทุกท่านด้วย

เรื่องนี้หน่อยหลายคนโวยวายหลายคนฮือฮา
ประธานาธิบดีศรีลังกาลงเครื่องที่ดอนเมืองเมื่อวานนี้

คือก่อนหน้านี้มันก็มีกระแสข่าวมาว่าเขาจะเดินทางเข้าไทย

คนก็บอกว่าเฮ้ยเราจะต้อนรับเหรออะไรยังไง
คือเอาเป็นว่าเมื่อวานนี้เครื่องลงแล้วนะคะ
อดีตประธานาธิบดีศรีลังกาพร้อมกับภรรยาเนี่ย

โดยเป็นเครื่องเช่าเหมาลำจากสิงคโปร์ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราก็มีการถกเถียงกันว่า
คือเราจะให้ที่ลิภัยเขาเหรอทางการเมืองหรือยังไง

ใช่คือเขาบอกว่าคือเขาเนี่ยไม่ได้ขอ

เขามาขอพำนักชั่วคราวคือเหมือนเดินทางเข้าประเทศเฉย

ใช่ค่ะโดยในดอนประมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ
เขาบอกว่าเขาใช้หนังสือเดินทางหรือว่าพาสปอร์ตทางการทูตอยู่
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าหนังสือเดินทางทางการทูตของเขาสถานะ
มันยังใช้ได้แล้วก็ถือว่าเป็นประเทศที่เป็นมิตรกับประเทศไทย
มันก็เป็นการเดินทางเข้าเมืองแบบถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเดินทางเข้ามาได้ซึ่งระยะเวลาก็คือเก้าสิบวันหรือว่าสามเดือน
แต่เบื้องต้นเขาบอกว่าเขาแค่จะมาอยู่ชั่วคราวไม่ได้จะมาขอลีภัย
เพื่อที่จะเดินทางไปที่ประเทศอื่นต่อนะคะ
ก็ถ้าใครจำไม่ได้ เขาคือคนที่ทำให้ศรีลังกาเจอกับวิกฤตเศรษฐกิจที่ตกต่ำที่สุดในรอบ เจ็ดสิบ ปี
จนตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจล้มละลายอยู่ที่ศรีลังกาตอนนี้ยังไม่รู้จะแก้กันยังไงเหมือนกัน
ที่ประชาชนบุกไปพังที่บ้านใช่ไหม
ไปทำเนียบคือจริงที่บุกไปไม่ได้อยากไปพังนะคะ
ประชาชนอยากไปดูว่าในขณะที่ประชาชนเขาแบบไม่มีข้าวจะกินไม่มีน้ำจะอาบไม่มีงานจะทำเนี่ย
ชีวิตอันหรูหลาของประธานาธิบดีเขาอยู่กันยังไง
เนี่ย ไปทัวร์เหมือนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลยอะค่ะ นี่

แล้วดูสิบ้านอย่างระวังอะธรรมเนียบเขาอะ
เดินไปดูไปเล่นน้ำในสระไปหนังเก้าอี้ไปอะไรอย่างเงี้ยคือ ไปออกฟิตเนสด้วยเห็น มีทหารตำรวจคอยดูอยู่นั่นแหละแต่เหมือนเป็น museum อะ
เลยอะดูสิ นี่เตียงนอนที่เขาบอกเป็นเตียงนอนสี่เสาของประธานาธิบดี

ครับผมตอนนี้ก็มาพักที่เมืองไทยก่อน
ก่อนที่จะไปประเทศอื่นนะครับ

ตามสิทธิพื้นฐานเวลาเดินทางเข้าประเทศ ตามสถาน ถูกต้องนะครับ
นะฮะยังไม่ได้อ่านข่าวสักข่าวเลยนะฮะ
ช่วงหน้าครับผมจะอ่านข่าวให้คุณฟังได้ชม
การ เบรกสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ภัณฑ์ไลโอแฮร์คัลเลอร์แชมพูแชมพูปิดผมขาว
นี่กลับมาแล้วครับก็ยังไม่ได้อ่านนะฮะ
ปรากฏว่า

ครับผมเชิญนะน้องมดครับเชิญ

ปรากฏว่าข่าวดีในวันนี้คือคุณเวียสุกลวัฒน์ประกาศแล้วนะฮะ
ว่ากำลังจะมีน้องกำลังจะเป็นพ่อคนเลยแหละ

วันนี้ประกาศอย่างเป็นทางการอย่างที่บอกว่าคุณเวียเนี่ย
ตอนนี้อย่างที่หลายคนบอกว่าเฮ้ย เวียเขาพูดมาเสมอ

ราวที่เขาจะต้องมีครอบครัวของเขาแล้วล่ะ

วันนี้ถ้าสมมุติเราติดตามกันจริงเนี่ย

ไอจีของคุณวิกกี้ใช่ไหมลูก

เขาโพสต์แจ้งข่าวดีให้ทราบว่าตอนนี้
หนุ่มเวียกำลังจะขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อเต็มตัวแล้วจ้ะ

โดยวิกกี้โพสต์ภาพสื่อความหมายแล้วก็แคปชั่นสุขซึ้งครับ

เป็นปีแรกในชีวิตที่ลูกมีคุณแม่ที่รักลูกทั้งสองท่าน
คุณแม่ที่ให้กำเนิดลูกเป็นพระของลูก
รวมถึงคุณแม่สามีที่วิกกี้รักและเคารพ

ของลูกที่จะเรียกตัวเองว่าแม่
เขาก็พูดถึงแม่เวียด้วยแม่เขาด้วยนะครับครับผม
ถึงตรงนี้ปุ๊บน้ำตาก็ไหลแล้วล่ะ
วิกกี้ขออวยพรให้คุณแม่ทุกคนรวมถึงลูกๆของคุณพ่อคุณแม่มีความสุข

เหล่าบรรดาเพื่อนก็เข้ามาแสดงความยินดีกันเต็มไปหมดเลย

กันบ้างครับคุณผู้ชมครับแหมได้อ่านแล้วมีความสุขมาก
แชร์โมเมนต์น่ารักวันแม่ปีแรกของน้องเอบิเกลครับ
มีโมเมนต์น่ารักของลูกนะครับออกมาให้แฟนคลับเนี่ย
ชมกันอยู่ตลอดสำหรับคุณแม่ซุปตาลูกสามอย่างน้องชมพู่อารยานั่นเอง
ล่าสุดแม่ชมพู่ได้โพสต์ภาพน้องเกลนะครับผม
ใส่ชุดสีชมพูนี่น่ารักเลย

ผมเยอะมากตาโตมากนะครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย
ไม่ว่าจะเป็นน้องเกลนะครับคือแฝดพี่สายฟ้าอีกทีหนึ่งนะครับ

น้องเกลน่ารักความหยอกน้องของพี่สายฟ้าก็น่ารักครับ

ครบแล้ว นะครับแฝดสองแล้วก็ลูกสาวหนึ่งใช่ป่ะคะ

ชมมันไม่มีพี่น้องใช่ไหม คุณผู้ชม
ลูกสาวคนเดียว ไอ้ชมเออชมเป็นพี่ลูกสาวคนเดียว ใช่
แต่น็อตแต่มีพี่น้องเยอะถูกต้องไหมล่ะ นะครับผมนะฮะ โอ้โห น่ารักมาก เอบิเกล นะครับ จิ้มลิ้มมากเลยอะ ผมมาจากไหนนักหนาลูกเอ
ผมดกเนอะ หนูอิจฉามากเลยเด็กหนูไม่มีโอกาสมีผมอย่างนี้แล้วงงมาก แบบผมน้อง ผมได้จากใครมาวะ

พ่อผมหนา แต่ว่าพี่ชมก็ผมหนาป่ะ

นี่ฮะนะครับผมสวยๆงามๆเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ไปค่ะ อ่าสาวกบลิงเป็นยังไงกันบ้าง
เพราะว่าปล่อยทั้งภาพปล่อยทั้งทีเซอร์ทยอยออกมาให้บลิ้งเนี่ยหัวใจฟูกันขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อย
ในลุคใหม่ของสี่สาวใช่ไหมมีแต่คนบอกมีแต่คนบอกว่าชอบลุคนี้ของลิซ่าดูเว็บแรกตอนแรกจำไม่ได้
ขอสารภาพจำลิซ่าไม่ได้ตอนแวบแรก
ทางค่ายเก่งมากคิดคอนเซปต์เก่งมากอะ
เขาบอกว่าเอ็มวีนี้ทุ่มทุนสูงสุดเลยถูกไหม
ปล่อยทีเซอร์ตัวที่สองออกมาก็ทำเอาฮือฮากันทั้งโลก
แล้วก็อย่างที่บอกทุกคนกรี๊ดกับลุคของลิซ่ามากจริง

ลุคในทีเซอร์เขาบอกว่าทั้งสวยแล้วก็แซ่บด้วย
มาดูเรื่องของชุดกันหน่อยหลายคนก็แบบลิซ่าแต่งอะไรก็อยากแต่งตามเนาะ
เขาบอกว่าครั้งนี้น่าจะจับต้องเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนิดนึง
บอดี้สูตรค่ะ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญก็คือ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท
ส่วนรองเท้าเนี่ยเป็นบูธแปดสิบสองเหรียญก็คือ สองพันเก้าร้อย บาท
อาบูธเนี่ยจะพอไหว บอดี้สูตรก็แล้วแต่ใครจะศรัทธา
ครับ นางตัวเล็ก เป็นลุคแบบ น้อยแต่มาก
เป็นลุคไม่คุ้นเหมือนกันเนาะเพราะว่าเหมือนล่าสุดที่เขาไปงาน Celine ที่ปารีสอะ
ลิซ่าก็ผมสั้น ใช่ป่ะคะแล้วตอนนี้ก็ เป็นแบบผมยาวสีออกน้ำตาลอม แดงครับผม นะฮะ เปิดหน้าม้า
ใช่ คือเลยทุกคนเลยเลยอยากติดตามดูว่าไอ้ พิงเวนอมมันยังไงมันเป็นแบบไหน นะครับ แบบเก่ง
เออมันปรับลุคอะไรได้ มันเฟี้ยวเนอะ ใช่
แล้วชาวบลิงก็บอกว่าพร้อมจะโยแบบยอมโดนพิษของพวกเธอ นะครับผม สิบเก้า สิงหาคม นี้ วันศุกร์หน้าเออ ไม่แต่ เขาบอก
ตอนนี้จับต้องได้ใช่ไหมแต่กระเทยก็เหนื่อยเหมือนเดิมเตรียมชุดโคเวอร์อีกแล้ว เตรียมตัดอีกแล้ว

แล้วเขามีจีซูมาที่เป็นหน้ามามั้งเหมือน เออใช่ นะครับผม
อยากรู้ว่าความเวนอมมันจะแบบเวนอมยังไง โอ้เก๋หมดทุกคนเลยอะ
นะครับผม สิบเก้า สิงหา สิบเอ็ดโมงในเวลาประเทศไทยนะฮะ เอ็ม วี เตรียมตัว ศุกร์หน้าใช่ แล้วก็
ได้เจอกันแน่นอนแล้วก็สำหรับคอนเสิร์ตก็น่าจะวันที่เจ็ดที่แปดมกราคมหลังปีใหม่นะครับ

ใช่แล้วนะฮะชาวบริงเนี่ยอย่าลืมนะครับ โอ้โหสุด อืม
ความโปสเตอร์หนังเหมือนกันนะเมื่อกี้เนาะ

จริงเหรอครับโหดีใจมากเลยครับผม

สองขนาดหรูซุปตาตัวท็อปครับใหญ่อลังการสมราคาหลักร้อยล้าน
ว่าจะเป็นข่าวสูญเสียลูกคนที่สามหลังเกิดภาวะครรภ์เป็นพิษนะครับ
มูลค่ากว่า สิบเจ็ดจุดห้า ล้านเหรียญนะโดยคฤหาสน์หลังนี้เนี่ย
แล้วก็โรงละคร ห้าร้อย ฟุตด้วย เรียกว่าหรูหราสะดวกครบครันน่าอยู่สุดๆครับ
เอาละ วัน จันทร์เรากลับ มาเจอกันนะฮะก่อนเคารพธงชาติวันนี้ไปกันเร็วกันหน่อยนะฮะ ทันด้วย ฮะวันนี้สุดยอด ครับผม ใช่ค่ะ สุขสันต์วันแม่นะคะทุกคน ใช่ครับ
สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สวัสดีครับ สดกว่าไทย เพิ่มเวลา